ท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาก็ยังงงอยู่
ขี่จักรยานยนต์ไปส่งลูกที่โรงเรียนตอนเช้า
ขากลับเนี่ยนะฮะไปเจอผู้ชายสี่คนนะครับ
ตามมาแล้วก็นี่ครับใส่ไม่ยั้งเลย โอ้โห
นี่ฮะ คือคลิปจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
ตรงจุดนี้มันไม่มีเสียงท่านผู้ชม
แต่ภาพเนี่ยฮะจะเห็นว่าสี่คนนี้รุมทำร้ายผู้ชายคนเดียว
ใช่ค่ะจนเขานอนเจ็บจมกองเลือดอยู่ตรงนั้น

นี่ฮะขนาดเขานอนไปแล้วนะครับ
เตะทั้งต่อยทั้งใช้เหล็กแป๊บกระหน่ำตีนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าวันที่ยี่สิบสี่กันยายนครับ

หลังจากก่อเหตุแล้วก็พากันหลบหนีไป

แล้วก็มีชาวบ้านแถวนั้น
วินจักรยานยนต์แถวนั้นผ่านมาเจอนะฮะ

จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่หลังโรงแรมเกียรติธาราย่านโชคชัยสี่นะฮะ

วัยรุ่นสี่คนเนี่ยลงมารุมทำร้ายนะครับ
มีคนหนึ่งใช้เหล็กแป๊บกระหน่ำตีด้วยนะครับ
คือเอากันแบบอื้อหือ

ถ้ามีกล้องวงจรปิดเดี๋ยวให้ทุกผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
จะเห็นว่าเขาก็ขี่จักรยานยนต์ของเขามานะครับ
และพวกนี้ก็ตามมาลักษณะเหมือนกับถามอะไรบางอย่าง
นะฮะ แต่วันนี้ตอนนี้มาถึงคือเรียกจอดแล้วนะเรียกจอดแล้วแต่ว่าทีแรกเนี่ยเขาขี่ไล่กันมาก่อนนะ
แล้วก็ถามว่าประมาณว่าไปมองหน้าเขาเหรออะไรอย่างนี้นะ
เราก็ไปคุยกับคนเจ็บมาแล้วนะครับนายกฤตนันนะครับ
เขาเป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ครับ
ที่ผู้สื่อข่าวเราไปคุยด้วยนะครับ จะไปส่งลูกสาวลูกสาวเรียนอยู่ม.
สองโรงเรียนสตรีวิทยาสองนะฮะก็ใช้เส้นทางต่างนะครับ
ทะลุออกตามถนนเส้นนู้นเส้นนี้เพื่อส่งลูกสาวไปโรงเรียน
ส่งลูกสาวที่โรงเรียนเสร็จนะครับเช้าวันนั้นยี่สิบสี่กันยายนประมาณหกโมงห้าสิบ
เขาก็ขี่จักรยานยนต์กลับบ้านตามเส้นทางเดิม มีวัยรุ่นสี่คนขี่จักรยานยนต์สองคัน
ประกบข้างหน้าข้างหลัง แล้วก็บังคับให้เขาเนี่ยหยุดรถ
พอรถหยุดเนี่ยพูดขึ้นมาว่า ไปมองหน้าเขาทำไม มีปัญหาอะไรกับพวกเขาเหรอ นี่ฮะ ค่ะ
พอล้มลงไปก็ยังมีเหล็กแป๊บอีกนะฮะที่เอามาฟาดเอามาตีใส่ไม่ยั้งเลยนะครับ
จนที่สุดท้ายพวกนี้มันก็หนีไปนะฮะแล้วก็มีชาวโบ้งชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็มาช่วยเหลือนะครับ
เหตุการณ์นี้เขาบอกว่าเขาบาดเจ็บนะฮะไปโรงพยาบาลเนี่ย
มีหางคิ้วซ้ายนะที่แตกยาวประมาณหกเซนติเมตร
ต้องเย็บสิบสี่เข็มดูนี่ที่แขนช้ำไปหมดเลยนะ
ตาซ้ายนี่ก็ปูดบวมแขนซ้ายฟกช้ำแขนขวาสีข้างขวาก็ฟกช้ำ
มีรอยถลอกจากการถูกเหล็กแป๊บเนี่ยตีแล้วก็แทงเข้าไปด้วย นะ
มีหัวเข่าขวาอีกนะฮะที่เจ็บเพราะว่าตอนนั้นล้มลงไปกระแทกกับพื้น
ค่ะ โอ้โหค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเนี่ย
หมื่นสี่นะฮะ จ่ายเองด้วยไม่มีใครมารับผิดชอบด้วย
เพราะว่าต้องเอ็กซอเรย์สมองด้วยหนึ่งหมื่นสี่พันบาทนะครับ
ต้องจ่ายเองนะฮะยังหาใครมารับผิดชอบไม่ได้นะครับ
ตอนนี้เขาบอกว่าต้องรอการตรวจสอบต่อด้วยว่า
ระบบประสาทของเขาได้รับการกระทบกระเทือนหรือไม่นะฮะค่ะ
ลำตัวเนี่ยเอ็กซอเรย์ดูแล้วนะครับร่องรอยฟกช้ำพวกเนี้ย
ก็จะมีพวกเลือดคลั่งภายในนะครับยืนยันว่าระหว่างทางที่ขี่จักรยานยนต์เนี่ย
ตอนไปส่งลูกหรือว่าขากลับไม่ได้ไปเฉียวไม่ได้ไปปาดหน้าใครเลย
ไม่ได้ขี่รถผ่านกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มไหนด้วย อื
ก็เลยไม่รู้ว่าไอ้พวกนี้มันคือใครไปแจ้งความแล้วนะฮะ
เมื่อเย็นวันเกิดเหตุยี่สิบสี่กันยายนนะครับแต่ผ่านมาห้าวัน
คดียังไม่คืบหน้า ก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนหน่อย ค่ะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวเราก็เลยไปถามมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น
ผมไปส่งลูก ไปโรงเรียนครับที่โรงเรียนสตรีวิทยาสอง
อ่าแล้วขากลับมา ช่วงประมาณเวลา หกโมงห้าสิบสี่
ก็มีมอไซค์มาตีคู่ผมแล้วมันก็ถามว่า มองหน้าหาเรื่องกูทำไม
แค่นั้นแหละครับเขาก็ใส่ยับเลยไอ้แป๊บอะครับหวดเลย
ไม่ได้ตั้งตัวเลยครับ แล้วพี่ได้ถามอะไรเขาไหมหรือว่าได้พูด
ยังไม่ได้พูดเลยครับ แต่เขาตะโกนมาว่า
เหวี่ยงมาเลยครับก็ว่าผมขับรถไปส่งลูกธรรมดานะครับ
ปกติทุกวัน ไม่ได้ไปมองหน้าใครเลยเพราะช่วงเช้า มืด
มันยังไม่มีรถเยอะผมต้องจำได้

คนเจ็บเขาก็เลยงงมากเขาไม่รู้จักจริงฮะ
ใช่ค่ะเขาไม่รู้ว่าสาเหตุที่เขาโดนทำร้ายคืออะไรเลย
หรือว่าจะจำคนผิดเรื่องอะไรยังไงหรืออยู่ดีมาหาเรื่องนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
พบว่าเป็นถนนที่ไม่ค่อยมีรถผ่านนะฮะนี่ฮะตรงนี้ครับ
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
คือรถตรงนี้จะเข้าออกเนี่ยมันเหมือนกับต้องผ่านทางส่วนบุคคล
ถนนส่วนบุคคลเป็นหมู่บ้านเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
ต้องเสียเงินก่อนค่าผ่านทางสิบบาท
ก็ไปดูคุยกับคนที่ดูแลพื้นที่แถวนี้นะครับ
เพราะว่าเราเห็นว่าเออมีกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับ
เขาให้ข้อมูลว่าวันเกิดเหตุมันเช้ามาก
โมงห้าสิบเช้ามากตอนนั้น
ยังไม่มีใครมาทำงานแบบประจำจุดนั้นจุดนี้เนี่ยยังไม่มีนะครับ

จนวันรุ่งขึ้นยี่สิบห้ากันยายนเนี่ย
หลังเกิดเหตุหนึ่งวันคนเจ็บเขามาติดต่อที่นี่
มาขอหลักฐานกล้องวงจรปิดขอดูกล้องวงจรปิดหน่อย
จะเอาไปเป็นหลักฐานในการไล่ตามจับตัวคนร้าย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเอ่อ เป็นผู้ปกครองมาส่งนักเรียนเพราะแถวนี้จะมีโรงเรียนใกล้ๆด้วยครับผม ที่ว่า แต่โดยปกติหลักของตรงนี้แล้วจะเป็นถนนที่ไม่ค่อยใครผ่าน อ่าใช่ครับไม่ใช่ใช้ผ่านส่วนใหญ่จะเป็นถนนด้านหน้าครับ เราถามไปทางตำรวจสนโชคชัยนะฮะเจ้าของคดีเจ้าของพื้นที่นะครับ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้กำลังสืบสวนติดตามตัวคนร้ายอยู่นะครับ
กล้องวงจรปิดเนี่ยเดี๋ยวจะไปตรวจสอบตามพื้นที่ต่างเพิ่มเติมนะครับ
ในจุดรอยต่อต่างที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนีไป
แต่ถนนตรงจุดนี้เนี่ยมันก็ออกได้หลายทางเหลือเกิน
คือใครอยู่ย่านโชคชัยสี่จะรู้โอ้โหถนนเนี่ยออกแบบหลายทางมากนะฮะ
พนักงานสอบสวนสนโชคชัยบอกว่าไม่ได้ปล่อยประละเลยนะครับ
ก็ทำคดีให้อยู่แต่ยอมรับว่า
มันก็ไล่จับยากเพราะหนึ่ง
ทะเบียนรถเนี่ยป้ายทะเบียนของมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันมองไม่เห็นเลย
แล้วแต่งกายกันมิดชิดมากไอ้พวกนี้หมวกกันน็อกก็เต็มใบนะครับ
เส้นทางก็ยังลัดเลาะไปได้หลายเส้นทาง
เดี๋ยวก็ต้องไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดไปเรื่อย